สาวสวยมากความสามารถอย่างโบวี่อัธมากันบ้างดีกว่าล่าสุด
เลยเพราะว่าตอนนี้สาวโบวี่ไม่ได้แค่เล่นละครในวงการอย่างเดียวนะ
หันไปลุยธุรกิจแล้วเป็นธุรกิจแบบเป็นเจ้าแม่อสังหาเลย
ทำโครงการบ้านหรูค่ะที่จังหวัดสระบุรีคุณฟังโครงการเขาดีนะ
มูลค่าโครงการ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท

ลงทุนไปเลยประมาณแปดหลักนะก็เลยถูกแซวกันเยอะเลยว่า
เศรษฐินีคนสวยโบวี่งานนี้สาวโบวี่ของเราก็แอบถ่อมตัวนิดนึงนะคะ
บอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นคือที่แห่งเนี้ยไอ้ร้อยหกสิบล้านที่ว่าเนี่ย
ไม่ใช่ของเธอทั้งหมดมีหลายหุ้นส่วน
โบวี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนเธออาจจะเป็นหุ้นส่วนหลักนะ
ก็ถือว่าเป็นธุรกิจอสังหาก้าวแรกแบบเต็มตัวเลย
ตามที่หลายคนติดตามเธอมาก่อนหน้านี้เนาะ
คราวนี้ทำเองแบบจริงจัง
แล้วก็บอกเลยว่าเส้นทางอาชีพหลังจากนี้

ใครสนใจบ้านสนใจที่ดินไปหาโบวี่เลยค่ะ
เปล่าค่ะเปล่า ใช่ก็คือเอาเป็นว่า

เราก็จะแบบว่ามีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกการแต่งบ้านสร้างบ้านอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
อันนี้คือทำแบบว่าเป็นก้าวแรกในแบบที่เต็มตัว
คือคือก่อนหน้านี้มันทำกระจุกกระจิ๊กอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือเป็นรูปเป็นร่างมากสุด
ประมาณน่าจะ ร้อยหกสิบ ล้านค่ะ อ่านะคะ
แซวกันได้แต่เธอก็ขอน้อมรับแบบถ่อมตัวไว้นะคะมีหลายหุ้นส่วน
ส่วนชีวิตหลังแต่งงานกับสามีไป
ก็ศึกษามาบ้างดูลูกเพื่อนบ้างลูกญาติลูกอะไรก็ว่าไป
บอกมันต้องทุ่มเททั้งชีวิตเลยนะ
ไม่รู้ว่าตัวเองยังจะพร้อมอยู่หรือเปล่า

และที่สำคัญไหนจะสภาพสังคมอีกอะไรอีก

ยังไม่มีก่อนสบายใจกว่าค่ะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้ชีวิตก็แฮปปี้ดีแล้วคุณผู้ชมค่ะ